คุณหญิงสุดารัฐยืนยันเลยว่าต่อให้ณขณะนี้นะ
ไม่ใช่ก้าวไกลหรือเพื่อไทยเป็นอันดับหนึ่ง
สมมุติ ถ้าเป็นภูมิใจไทยเขาได้อันดับหนึ่ง
แล้วเขาติดล็อกอย่างนี้เขาติดล็อกเรื่องโหวตนายกไม่ได้
เพราะว่าติดล็อกสวเดี๋ยวมันจะเดสล็อกเนี่ย
คุณหญิงสุดารัฐก็จะโหวตให้ ใช่ค่ะเพราะดิฉันบอกแล้วว่า
ดิฉันไม่ได้วันที่พูดเนี่ยเรายังไม่รู้เลยว่าใครมาอันดับหนึ่ง
อ่า แต่หลักการของประเทศเพื่อให้ประเทศเดินหน้าต่อเนี่ย
มันต้องมี แล้วถ้าเป็นพลังประชารัฐอันดับหนึ่งก็จะโหวตให้
นั้นเราพูดแล้ว ไม่ใช่อันนั้นเราพูดแล้วรวมไทยสร้างชาติ
เราพูดแล้วว่าเราจะโหวตให้พรรคที่เป็นอันดับหนึ่งยกเว้นนะเอ่อ
สองลุง อ่าที่ที่มีส่วนในการทำรัฐประหาร
เราไม่สนับสนุนให้เขาเป็นนายกต่ออันนั้นเราก็ชัดเจน
เรามีจุดยืนอยู่แล้ว อ่า คือสองพักเนี้ยเว้นไว้
แต่ถ้าเป็นกลุ่มคนตัวบุคคลตัวบุคคล ตัวบุคคล
พรรคเราต้องมีจุดยืนอะ ถ้าเราไปสนับสนุนคนที่ทำรัฐประหาร ครับ
แล้วให้กลับมาเนี่ยเราเองก็ก็

ที่ดิฉันยืนอยู่แบบนี้มาสามสิบเอ็ดปีแล้วนะคะ
เราก็ประกาศชัดไม่ใช่เพิ่งประกาศวันนี้
ทุกอย่างประกาศชัดมาตลอด
เช่นสมมุติครั้งนี้เป็นภูมิใจไทยได้
ก็ต้องยกให้ยกมือให้

แต่ เราก็ยกมือ ให้แล้วก็ ก็ ยกมือให้

พักการเมืองเราให้เกียรติกับพักการเมืองว่า
เขาเสนอตัวให้กับประชาชนเราไม่ดูถูกกันครับ

อย่างเรื่องหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยเราก็ประกาศชัดเจน

ตอนนั้นยังไม่ได้รู้เลยว่าพรรคก้าวไกล

ของบ้านเมืองหลักการประชาธิปไตย

คืออยากจะขอร้องอย่างนี้ค่ะว่า
มันหนทางข้างหน้ามันก็ยังไม่ง่ายหรอกนะคะ
ถ้าให้มองจากคนที่

แล้วก็เห็นภาพแบบนี้แล้วเนี่ยแต่เพียงแต่ว่า ทุกฝ่ายนะคะ
ทั้งสวทั้งพรรคการเมืองต่างๆ ท่านก็ได้เคยพูดอย่างที่ดิฉันพูดนี่แหละ
ว่าใครมาอันดับหนึ่งจะยกมือให้ซึ่งวันนั้นเราก็ไม่ได้รู้หรอกว่าใครจะมานะคะ
ก็อยากที่จะให้ รักษาหลักการและผลักดันให้มันเกิดการเดินหน้าประเทศได้นะคะ
อะไรที่เป็นอันตราย อย่างเช่นเรื่องหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยเราก็ต้องจริงจังในการที่จะปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์นะคะ
ซึ่งอะไรที่มันเป็นอันตรายอีกอะมาคุยกัน แล้วก็อย่าให้มันเกิดปัญหา
อะไรที่มันควรต้องรีบทำเช่นอย่างไทยสร้างไทยเนี่ยอยากรีบทำมากเลยเรื่องปัญหาเศรษฐกิจปากท้องให้ชาวบ้านเงี้ย
เราก็ต้องรีบทำนะคะ อยากจะให้ทุกฝ่ายเนี่ย เห็นกับประชาชนน่ะแล้วผลักดันเดินหน้าเขาทำได้ไม่ดี
ประชาชนตัดสินใจใช้กระบวนการในสภา ในการที่จะตรวจสอบเขา
สำหรับการติดตามรับชมเปิดปากกับภาคภูมินะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ และที่สำคัญก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐทีวีนะครับ แล้วก็ชม